ท่านผู้ชมครับมีครอบครัวของเด็กชายคนหนึ่งนะฮะ
เขาก็ร้องมายังไทยรัฐทีวีบอกว่าอยากจะช่วยให้ดูคดีแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายคนนี้ให้หน่อย
เพราะว่ามันมีเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี่แหละ
เหมือนกับว่าเด็กคนนี้ไปเห็นไปรู้ความลับอะไรบางอย่างของญาติคนนึงที่ไปเผาบ้านเขามีปัญหากันเรื่องมรดกตกทอดตั้งแต่บรรพบุรุษ
สุดท้ายเด็กถูกวางยาเบื่อเอาชีวิตรอดมาได้เอาชีวิตรอดมาได้ถูกทำคุณสัยอีก
เป็นแบบนี้เป็นปีเป็นหายหายผ่านบ้านหลังที่เกิดเหตุทีไรมีอาการทุกที
เราก็พยายามเข้าไปตรวจสอบหาความจริงให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของเด็กผู้ชายคนนี้ก่อนนะครับ
คุณย่าของเด็กบอกว่าหลานชายเนี่ย
ลักษณะแบบนี้คือเหมือนกับถูกผีเข้า เวลาจะผ่านไปบ้านหลังที่เขาเคยถูกกระทำนะฮะ
ก็ต้องช่วยกันจับแบบเนี้ยอ่าแล้วเราก็ต้องขับรถออกไปอะ ค่ะ
ให้ออกห่างจากบ้านที่เคยถูกวางเพลิงที่

แล้วเด็กเข้าไปเห็นเหตุการณ์ก่อนจะมาถูกวางยาเบื่อแล้วก็ทำคุณสัยใส่นี่ฮะ
เราลองขับรถห่างไปจากจุดเดิมเล็กน้อยนะครับ
ตามคำร้องขอของคุณย่าปรากฏว่าเด็กมีอาการสงบลง
ดีขึ้นแต่ยังไม่หายหลอน

ย่าของเด็กเนี่ยบอกว่าน้องมีอาการแบบนี้มาประมาณหนึ่งปีแล้วนะ
ตอนนั้นเนี่ยไปหาหมอปลาให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีช่วย
หมอปลาก็ช่วยนะพอช่วยได้กลับมาที่บ้าน
อาการก็ดีขึ้นพักนึงแล้วก็กำเริบอีก
ซึ่งย่าสงสัยว่าน้องน่าจะถูกญาติเนี่ยทำคุณสัยใส่ตัว
ปมเหตุเนี่ยก็คือครอบครัวของเด็กผู้ชายคนนี้

เรื่องมรดกที่ดินที่จัดสรรกันไม่ลงตัว
แล้วก็มีการพยายามจะทำร้ายกัน
มีญาติคนหนึ่งเคยถูกจับคดีข้อหาพยายามฆ่ามาแล้ว

หลังจากนั้นญาติคนนี้เนี่ย

แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านก็จริงแต่ว่าเด็กเนี่ยเขามาเห็นพอดี
เด็กเข้ามาเห็นพอดีนะฮะบ้านเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ไปนะครับ
เมื่อสิบสามสิงหาคมปีหกสองนะวันนั้นเนี่ยปู่กับย่าบอกว่า
ปู่กับย่าของเด็กผู้ชายคนนี้ไปรับเหมาก่อสร้าง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์
แล้วช่วงเที่ยง นะน้องกับปู่กับย่าก็กลับมาพักที่บ้าน
ขณะที่พักเหนื่อยอยู่นะครับน้องก็เดินเข้าไปในบ้านไปหยิบค้อน
เพราะเดี๋ยวเอาไปให้ปู่เดี๋ยวปู่ต้องไปทำงาน
หลังจากหยิบค้อนแล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็ชวนปู่กับย่า
ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านขายของชำ
ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร แต่น้องเนี่ยเขานึกขึ้นได้ว่า
เอ้าลืมค้อน ที่จะหยิบให้ปู่เมื่อกี้ลืมค้อนนะครับ
ก็เลยต้องพากันขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาที่บ้านเพื่อมาหยิบค้อน
พอมาถึงบ้านปู่กับย่าเห็นควันไฟลอยมาจากในบ้าน
รีบไขกุญแจประตูเข้าไปดูพบว่าไฟกำลังลุกไหม้ที่จุดที่เป็นเตียงนอนในห้องนอน
ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือกันไปตามชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยกันดับไฟ
จังหวะนี้นี่แหละที่เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไปยืนหลบมุมอยู่หลบไฟอยู่
แล้วยกมือถือขึ้นมาเพื่อถ่ายคลิปเหตุการณ์ไฟกำลังไหม้บ้านกำลัง
ดับไฟ ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะ น้องเนี่ยบอกกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราว่า เขา
ไปเห็นพอดีว่าคนที่ก่อเหตุวางเพลิงเนี่ยเป็นญาติของปู่กับย่าซึ่งญาติคนนี้เนี่ยมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินมรดกของบรรพบุรุษ
นี่ฮะน้องก็เลยเอาคลิปที่ถ่ายเอาไว้ให้ปู่กับย่าเป็นหลักฐานไปแจ้งตำรวจ
แต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
บอกว่าตำรวจไม่ได้ทำคดีอะไรนี่บ้านหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ
แถมหลังจากนั้นญาติคนนี้เนี่ยก็ยังมาคุกคามสะกดรอยตามไปถึงโรงเรียน
แล้วมาวางเพลิงเผาบ้านอีกครั้งหนึ่งจนต้องย้ายออกจากบ้านไปอยู่บ้านของผู้ใหญ่คนหนึ่ง
เพราะกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยจนกระทั่ง๑๐พฤศจิกายนปีหกสอง
น้องกลับมาเอาของใช้ที่บ้านเพื่อจะไปโรงเรียน ตอนนั้นนั่งรอปู่กับย่ามารับ
อยู่ญาติคนที่วางเพลิงเนี่ยสะดอกกุญแจบ้านเข้ามาแอบปีนเข้ามา
จับน้องมัดมือมัดเท้าอันนี้น้องเขาบอกนะ แล้วเอายาบางอย่างยัดใส่ปาก
ใส่จมูกเพื่อให้กินเพื่อจะให้ตาย อ่าโชคดีระหว่างนั้นปู่กับย่ามาพอดีฮะ
คนก่อเหตุวิ่งหนีไปทางหลังบ้าน ปู่กับย่ารีบพาหลานไปโรงพยาบาลไปล้างท้อง
ที่โรงพยาบาลองครักษ์แพทย์บอกว่าพบว่าอาการเนี่ยสาหัส
ต้องแอดมิตรนอนอยู่โรงพยาบาลสิบวัน แล้วผลวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยระบุว่า
เด็กเนี่ยได้รับสารพิษไม่ทราบชนิดเข้าไปในร่างกาย
แล้วกำลังว่าจะกลับบ้านสวน แต่นึกขึ้นได้ว่าตัวเองเอาค้อนวางไว้หน้าบ้าน
ก็กลับไปเอาอีกทีนึง แล้วก็เห็นว่า ควันมันขึ้นอะ อยู่บนบ้าน
ก็เลยเปิดประตูดูสุดท้ายไฟไหม้บ้าน
ไฟไหม้ในบ้านนะครับ เขา
ดอกกุญแจเข้ามาและทีนี้หนู

ไปโรงเรียน และทีนี้พอเขาเข้ามาหนูก็จะวิ่งหนี และทีนี้เขาถีบหนูหกล้ม แล้วเขาก็เอาหนูมามัดมือมัดเท้า แล้วเขาก็เอายายัดปากยัดจมูกอะครับ ก็พอดีมันมีเรื่องมรดกด้วย และเรื่อง และหนูก็รู้ความ
เขาเยอะด้วยครับเขาก็จะพยายามฆ่าหนูอยู่กัน
คือถ้าฟังจากเรื่องราวแบบนี้เนี่ยว่าโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ใช่ไหม
จนเด็กเนี่ยมีอาการอย่างนี้มาตลอดนะฮะแม้ว่าตอนนั้นจะล้างท้อง
แล้วก็รอดชีวิตจากการถูกยัดยาเบื่อใส่ปากเนี่ยนะใส่จมูกเนี่ย
แต่ก็มีอาการอย่างนี้ตลอดผ่านบ้านหลังนี้ทีไร
มีอาการชักอย่างนี้ฮะเหมือนกับถูกผีเข้าต้องพาไปหาหมอปลา
ซึ่งย่ากับปู่เนี่ยเชื่อว่าถูกทำคุณสัย
ใส่ วันนี้เราก็เลยอะได้ฟังเรื่องราวจากเนี่ยฮะเขาร้องมายังทีมข่าวของเราอะ ว่าอยากเออได้
ความเป็นธรรมในคดีความปลอดภัยในชีวิตก็เลยไปที่บ้านหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ก็จะเห็นนะฮะคุณนัทพงศ์บอกว่าพอไปดูเนี่ยนะ
บ้านหลังนี้เนี่ยถูกปิดตายอยู่นะย่าขึ้นรกทึบเลยไม่มีใครอยู่
จนเจ้าหน้าที่เข้ามาตัดน้ำตัดไฟไปแล้วนะฮะ ส่วนรอยดำจากไฟไหม้ที่บอกว่า
เกิดเหตุไฟไหม้มาสองครั้งเนี่ย คือเรามองจากข้างนอกไปเนี่ยด้วยสายตาเนี่ย
มันก็ไม่เห็นรอยดำอะไรนะ แต่ข้างในเราเข้าไม่ได้
นะมีแต่ภาพตอนนั้นที่ปู่กับย่าเขาให้ดูเราก็โทรไปบอกปู่กับย่าของ น้องเด็กผู้ชายคนนี้
ให้มาช่วยเปิดบ้านให้หน่อยอยากดูร่องรอยไฟไหม้ข้างใน
แต่ย่าเขาบอกเขามาไม่ได้เพราะว่าหลานมาทีไรเนี่ย
เกิดอาการชักเกร็งอะไรพวกนี้พอดีแล้วตอนนี้ก็ยังชักเกร็งอยู่ในรถนะ
อ่าพ่อก็ต้องหยุดรถอยู่แถวแถวคลองแปดปฐุมธานี
ขับต่อไปในเขตที่เป็นที่บ้านที่จะเจอทีมข่าวของเราไม่ได้นะ
เราก็เลยเอ้างั้นเดี๋ยวตามไปหาก็ได้อืม
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นอะค่ะเขาอยู่ในรถพ่อเขาอะ
คุณย่าก็ช่วยกันจับอยู่อะลักษณะเหมือนกับคือย่ากับพ่อเขาบอกว่าถูกผีเข้า
อ่าต้องล็อกแขนล็อกขาแบบเนี้ยน้องก็สะบัดเนี่ยฮะ
จนต้องขับให้ห่างออกไปจากจุดที่ว่าจะมาหาเราที่บ้านหลังนี้อืม
ถึงอาการสงบลงนะ นี่ฮะคือคุณย่าเนี่ยบอกว่าปกติ
หลานชายเขาร่าเริงปกตินะเหมือนเด็กทั่วไป บ้านหลังที่ถูกวางเพลิง
แล้วก็ถูกกรอกยาพิษใส่ปากเนี่ยนะเวลาน้องผ่านมาทีไร
จะกลายเป็นแบบนี้ทุกทีพาไปหาหมอทางจิตแพทย์ทางจิตเวท
หมอก็บอกไม่พบสิ่งผิดปกติ ไปปรึกษาหมอแบบ
หมอทางธรรมหมอธรรมอะไรพวกนี้นะหมอทางแผนโบราณ
หมอบอกว่าน้องถูกคุณสัยจากผู้เสียผลประโยชน์
และประสงค์ให้น้องเนี่ยเป็นบ้า จนไม่สามารถให้ข้อมูลใคร
เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในครอบครัวได้
นี่ฮะ ทางครอบครัวบอกว่าเคยพาไปหาหมอปลานะครับ
หมอปลาทำพิธีให้อาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์
น้องอาการดีขึ้นนะตอนนั้นเนี่ยอาเจียนออกมาเนี่ยเป็นเส้นผมด้วย

มีคนไม่หวังดีมาทำคุณสัยใส่ แล้วก็กีดกันทุกทาง
เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตในเขตอำเภอองครักษ์
เพื่อจะมาได้สมบัติตรงแถวนี้ตรงบ้านหลังนี้
เนี่ยเรื่องจริงไม่ได้เป็นไรเลยเด็กเรียนดีจะตาย
แต่ตอนนี้เขาเป็นอะไรครับเนี่ย ตอนนี้ถูกมันมัน

ใสปิดประตูนะแย่ผมปิดประตูนะ จ้ะ

นคุณสัยแล้วโดนนานหรือยังครับ
ครั้งแรกโดนรักษาหมอปลารักษาหายแล้ว
แล้วก็ไปโรงเรียนโรงเรียนปิดเทอมและเปิดเทอม
เรียนได้สองวันสารนัดวันที่แปดจะขึ้นศาล

อื้อหือ เนี่ยจับจับจับจับน้ำหน่อย
จะขึ้นศาลวันที่แปดโดนของวันคืนวันที่เจ็ด
แล้วเป็นมากมายเลยน่ะ ไปหาหมอปลาถึงได้หายเนี่ย

เนี่ยเข้ามาเขตว่าจะไปถึงองคลักษณ์

ยายแล้วจะโดนโดนอย่างเงี้ย

หมอปลาเขาก็ให้กินยาด้วยน้ำมนต์ด้วย
วกออกมามีเส้นผมมายาวเหยียดเลย
อ้วกพาดพาดพาดอ้วก

เขากรอกยาทีสองสามขวด
วกออกมาจำหนับเลยลาก
มากมายเลยเนี่ยโดนของที่บ้านหมอปลาน่ะ

บ้านหลังที่ย่ากับหลานคนนี้เนี่ย

ชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครเคยเห็นว่ามันมีไฟไหม้

แล้วบ้านหลังนี้ถูกปล่อยรกร้างมาหลายปีแล้ว

ตามที่ย่าเขาบอกว่าถูกวางเพลิงครั้งแรก
ช่วง สิงหาคมปีหกสอง
เขาบอกปล่อยรกร้างมาหลายปีแล้วนะครับ
ไม่ใช่เพิ่งถูกทิ้งไปเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็มีแต่ตัวย่าของเด็กนี่แหละ
กับหลานเนี่ยที่เทียวไปเทียวมา

งั้นเราก็ถามทางสพองครักษ์กันแล้วกัน

สพองครักษ์บอกว่าคดีของเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ย

คือคดีทำร้ายร่างกายที่คนในครอบครัว
ใช้ยาเบื่อหนูกรอกปากใส่เด็กนะ
แล้วก็ความผิดส่วนนี้คนก่อเหตุยอมรับข้อกล่าวหาไปแล้ว
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับน้องไปแล้ว
เนื่องจากน้องถูกจับกรอกยาเบื่อจริง
มีผลตรวจจากแพทย์ยืนยันว่าจริง
บาดเจ็บจากการถูกสารพิษกรอกปากจริง
ส่วนคดีวางเพลิงยังไม่ได้สรุปนะครับ
แต่แนะนำให้ทั้งสองฝ่ายไปตกลงพูดคุยกันก่อน
เนื่องจากสองฝ่ายที่กล่าวหากันเป็นญาติกัน
หากตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวตำรวจก็จะทำสำนวน
ส่งไปให้ศาลเนี่ยเป็นผู้พิจารณาตัดสิน
ขณะนี้เรื่องการวางเพลิงนะครับมูลเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องปมมรดก
ก็ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลจังหวัดนครนายก ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องปมมรดกนะฮะ อืม